เรื่องหนึ่งที่แชร์กันในโลกโซเชียลเหมือนกัน
เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ธนาคารแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นธนาคารที่ดูแลใกล้ชิดพี่น้องชาวบ้านชุมชน

ก็เดี๋ยวมีชื่อมีเสียงธนาคารให้ได้รับทราบกันด้วย
เขาบอกเจ้าหน้าที่พูดกับคุณป้าท่านหนึ่งแบบนี้ครับ

แต่ตอนนี้นะหนูอธิบายอยู่ดังนั้นเงียบ

รู้ไหมนี่คือการให้บริการเหรอ
นี่คืออาชีพของคนบริการใช่ไหม
คุณผู้ชมฮะไปดูคลิปเหตุการณ์หน่อยครับ
หลายคนสงสารคุณป้าเหลือเกินนะฮะไปดู
หาหัวหน้าต้นเนี่ยคือหัวหน้าต้นไม่อยู่ เขาก็บอกว่าบ่ายๆจะเข้ามาถูกไหม ใช่ อ่าแล้วเนี่ยฟังแล้วที่เขานัดนี่อังคารบ่ายสามเห็นไหมเขียนตรงหัวนี่ อ่าบ่ายสามแล้วแต่หัวหน้าต้นยังไม่เข้ามาเพราะเขาออกพื้นที่ แล้ววันนี้เขาไม่ได้อยู่ที่นี่เขาไม่ได้อยู่หก็บ่ายสามแล้ว ใช่ น่วยประจำเขาจะ
มากี่โมงพวกหนูไม่ทราบ ก็นั่นแหละแค่แค่จะถามว่า เงียบฟัง
รู้ว่าแค่จะถามแต่ตอนนี้อธิบายให้ฟังอยู่เพราะฉะนั้นฟัง อย่าเพิ่งพูดอะไร แล้วติดต่อให้แล้ว ค่ะ
ต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยทำให้ หนู กำลัง นั่งทำให้ เนาะเพราะฉะนั้นฟังไม่ต้องคิดอะไร ใครไม่ต่อ นะ ก็ เกิน
ก็อยู่เฉย หยุดก็หยุดไงหยุดแล้ว นี่คือจบแล้ว แต่ถ้าแม่พูดอีกคำนึงหนูไม่ทำเลยไล่กลับบ้านทุกคน เงียบนั่งฟัง แค่นี้ก็จบโอ้โห แต่ถ้าแม่พูดอีกเดี๋ยวหนูไล่กลับบ้านเลย โอ้ย

เอ๊ะเขาเป็นลูกค้าไหม

ใช้บริการภายในธนาคารชื่อดังแห่งหนึ่ง

การศึกษาก็มีหน้าตาก็ดีทำงานดี
รักษาคำพูดให้มันดีหน่อย
แล้วก็ระบุอักษรย่อของธนาคารดังกล่าวสาขาน้ำสม
ก็เป็นธนาคารที่ใกล้ชิดกับชุมชน
กับเกษตรกรอักษรย่อทกศอย่างนี้นะฮะ
ก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมา
แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเย็น

มีคนเข้าไปทำธุรกรรมกับเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง
คือลูกค้าอยากไปหาเจ้าหน้าที่ที่ชื่อว่าหัวหน้าต้น
แต่ปรากฏลูกค้าก็ถามหาหัวหน้าต้น
เจ้าหน้าที่ของธนาคารก็บอกว่าอ้าวหัวหน้าต้นไม่อยู่
ก็บ่ายหัวหน้าต้นจะเข้ามา
หนูก็อธิบายไปแล้วใช่ไหมแม่ใช่ไหมป้า
ชาวบ้านสองคนซึ่งน่าจะเป็นคุณป้าคนหนึ่งกับคุณลุงคนหนึ่ง
ก็บอกว่าก็ใช่เจ้าหน้าที่ก็เสียงดังขึ้นมาอีก
เงียบฟังเขานัดวันอังคารบ่ายสามเห็นไหม
ชาวบ้านก็เถียงไว้ว่าก็นี่บ่ายสามแล้วไง อ่า อืม
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ตอบกลับมา
ก็หัวหน้าต้นยังไม่เข้ามาเนี่ยเพราะเขาออกพื้นที่
และวันนี้เขาก็ไม่ได้อยู่ที่นี่เขาไม่ได้อยู่หน่วยประจำ
เขาจะเข้ามากี่โมงพวกหนูก็ไม่ทราบเลยเนี่ย
ชาวบ้านก็บอกเออก็แค่นั้นแหละที่อยากจะถาม
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าเอ้าก็หนูอธิบายอยู่นี่ไง

ก็กลายเป็นประเด็นที่ได้ยินอยู่ใช่ไหม
ได้ยินอยู่ในคลิปเรียบร้อยแล้วเราได้ยินเต็มกันสองหูอยู่แล้ว
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ก็เรียกว่าแม่หยุด
เดี๋ยวนี้ถ้าแม่พูดอีกคำหนูไม่เอาหนูไล่กลับบ้าน

คุณผู้ชมฮะคลิปนี้ความยาวประมาณห้าสิบแปดวินาที
แต่เชื่อไหมครับว่าคนเข้าไปถล่มยับเลย
ในโลกโซเชียลแสดงความคิดเห็นมากมายเลยนะฮะ
ตำหนิการทำงานของเจ้าหน้าที่ธนาคารรายนี้
บางคนบอกโอ้โหทำไมล่ะ
ผู้ใช้บริการเขาก็มีสิทธิ์ที่จะถาม
คนรวยคนจนก็มีค่าเท่ากัน
อย่าใช้วาจาเชิงสั่งสอนเหมือนเป็นครู
แล้วก็มานั่งสั่งสอนเด็กนักเรียนให้เด็กนักเรียนนั่งให้เด็กนักเรียนฟัง
ไม่ใช่บางคนก็วิพากษ์วิจารณ์บอกโอ้โห
พูดจาสุนัขไม่รับประทานเลยอะไรประมาณนี้
แต่หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตนะครับถึงการทำงานบริการ
ซึ่งต้องใจเย็นเวลามีคนเท่าคนแก่ผู้สูงอายุมาสอบถามด้วยความไม่รู้
เจ้าหน้าที่ต้องค่อยอธิบายไม่ใช่เหวี่ยงใส่
หรือถ้าไม่พร้อมจะให้บริการก็ควรจะออกจากงานไปซะนะครับ
แล้วก็มีคนแสดงความคิดเห็นบอกว่าธนาคารนี้ในสาขาอื่น
ก็เจอแบบนี้เหมือนกันพูดจาไม่ดีใส่ประชาชนเลย
อยากฝากให้ต้นสังกัดช่วยดูแลในเรื่องนี้ด้วย
มันก็กลายเป็นประเด็นธนาคารสังกัดรัฐหรือเปล่า
ทำไมดูแลประชาชนไม่ดีอะไรเลยนะฮะ
แล้วมันมีข้อมูลออกมาว่าตอนนี้ธนาคารพยายามที่จะเร่งตรวจสอบกันอยู่
ถึงพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่แล้วก็เห็นมีแววออกมา
บอกว่า พนักงาน ไปเจ้าหน้าที่ธนาคารไปอ้างว่าลูกค้ามาแบบเมา มาแบบเมา
แต่ทีนี้ลูกค้าจะเมาหรือไม่เมาก็ไม่สนใจแหละ
จริงแล้วการให้บริการมันก็ต้องแยกส่วนกัน

ตอนนี้ทางสาขาก็กำลังตรวจสอบกันอยู่
ถ้าพบถึงความไม่เหมาะสมก็จะส่งเจ้าหน้าที่พนักงาน
เข้าไปขอโทษลูกค้าแล้วก็เข้าไปขอให้ลูกค้าลบโพสต์ด้วย
ค่ะบางทีเรื่องงานแบบนี้งานบริการนี่เป็นสิ่งสำคัญเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจาท่ากิริยาท่าทาง
อันนี้ก็เอามาให้ได้ดูไว้นะคะ
สงสารคนสูงอายุด้วยไง
คุณป้าคุณลุงคุณตาคุณยายท่านเข้าไปท่านก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกเนอะ